ต่อกันที่ตัวแม่ของวงการบันเทิงคุณแม่ชมพู่อารยาคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ออกมาเจอพบปะกับแฟนคลับและสื่อมวลชน
บอกเลยว่าแม่ชมสวยมากออร่าพุ่งมากคุณผู้ชมดู

จริงค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นซุปตาของวงการไงล่ะและ
งานนี้นะคะแม่ชมเนี่ยมาอวดโฉมในชุดสีทองอร่ามระ

ดูแล้วก็เพลินตาเพลินใจมากนะ
นี่คือความสวยของคุณแม่ลูกสามแฝดหนึ่ง
ลูกสาวอีกหนึ่งคุณผู้ชมฆ่าไม่ตายจริง
ออกงานอีเวนต์แล้วค่ะแล้วแม่ชมก็ขอเมาส์มอย
ถึงความน่ารักน่าชังของลูกทั้งสามนะ
น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกล

ที่พี่พายุเนี่ยปลอบน้องแอบิเกลตอนน้องร้องไห้

แต่น้องก็ยิ่งร้องหนักขึ้นไปอีก ไว้กับยุ
แม่ชมเผยว่าโอ้โหที่น่าขำเนี่ยก็คือพี่ชายปลอบน้องนี่แหละ
ตอนนี้ก็เปิดโครงการฝากน้องไว้กับสายฟ้าพายุ

โอ้โหเรียกว่าทั้งบ้านเนี่ยเขาเหอะลูกสาวอะเนาะคุณเนาะ

แล้ววันนี้แม่ชมบอกว่าเตรียมบินไปปารีสเจ็ดวัน

เอาลูกไปด้วยไหมไม่ได้ไป
นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสามปีเลยนะ

ก็ยอมรับนะโหยว่าแอบสะเทือนใจ

เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ชมกันหน่อยค่ะ
ก็ตลกว่าเออคิดได้เนอะหายใจเข้าลึกอะไรอย่างนี้
แล้วก็เอ๊ะเราเคยไปพูดให้เขาฟังตอนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ในแบบที่ว่าแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่มีเคมีแบบนี้

ฟันล่างโผล่มาให้เห็นแล้วแล้วก็ฟันบนก็กำลังจะขึ้นเลย
แล้วก็ คว่ำแล้วก็จำเริ่มจำจำหน้าหลาย ๆ คนได้
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าจากลูกแล้วแบบว่าสะเทือน
ก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวแม่ไม่อยู่เจ็ดวันนะอะไร
เขาก็เหมือนไม่รู้ว่าเจ็ดวันคืออะไร

ก็ให้เป็นตัวเรานี่แหละค่ะ
ก็ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นตัวเรา
มันก็อาจจะมีบ้าๆบอๆมีแบบอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆ ถูกใจแน่นอนตัวแม่สายแฟร์ซะอย่างนะคะใครก็ยกให้แม่ชมเนี่ยเป็นไอดอลด้านสายแฟร์อยู่แล้ว